พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุโขทัยกันก่อน

คือมีพิธีชาปนกิจศพของคุณแม่ยุรี
ก็คือคนที่ถูกฆ่าหันศพยัดตู้เย็นนั่นเองนะคะ
เมื่อวานบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
นี่คือที่วัดบ้านไร่อำเภอศรีสำโรงที่สุโขทัยนะคะ
ก็มีพิธีชาปนกิจนางสาวยุรีเถาวันแม่ติ๊กอายุ สี่สิบสอง ปี
ซึ่งมีนายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

รวมถึงมอบเงินเยียวยาให้กับญาติผู้เสียชีวิตในคดีอาญาด้วยนะคะ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
และมีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่พบศพ
ก็คือนางอำพรเนี่ยมาร่วมพิธีด้วยเดี๋ยวเราไปฟังหน่อยนะคะ
คนเยอะมากภูมิใจเขาคนรักเขาเยอะ

แล้วมันถามใครก็ไม่เห็นบอกมากวนมาเข้าฝันใครเลยนะ

เมื่อกี้นั่งอยู่กลิ่นคาวเลือดเต็มเลย

ให้เขาไปสู่ภูมิสูงขึ้นสูงขึ้นนะ
เกิดชนะฉันได้เราก็เป็นกรยามิตรเป็นลูกเป็นแม่กัน
จ้ะ ใช่ผูกพันกันเป็นสิบสิบปีอะ มีความผูกพันกัน
นี่ค่ะเพื่อนบอกว่ากลิ่นคาวเลือดกลิ่นทูบ
เชื่อว่านางสาวยุรีก็คงจะมาบอกลานะคะ
นอกจากนั้นลูกพี่ลูกน้องของนางสาวยุรีบอกด้วยนะคะ
ว่าถ้าเกิดเสร็จสิ้นงานศพแล้วก็จะไปตามเรื่องคดี
จะดำเนินการเรื่องทรัพย์สินต่างมีบ้านสองหลัง
ส่วนรถก็คงจะขายทั้งหมดเพื่อเอาเงินมาให้แม่ของนางสาวยุรี
เนื่องจากนางสาวยุรีเป็นเสาหลักของบ้านเมื่อสูญเสียเสาหลักไป
ก็จะต้องเอาเงินตรงนี้มาเป็นค่าใช้จ่ายของคุณแม่นะคะ
คำถามคือแล้วตู้เย็นล่ะ ตู้เย็นที่พบศพล่ะ ค่ะ
จะเอาไปทำยังไงต่อญาติบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปบริจาคให้กับทางวัดนะคะ ทีเรื่องนั้นผมก็คงเป็นคนผู้จัดการทั้งหมด ทั้งหมดครับ ผมต้องไปดำเนินการให้น้าเพราะน้าเขา ถ้า
จะขึ้นกรุงเทพก็ค่อยว่า
ก็คืออยากให้แม่เอาไว้ใช้จ่าย ส่วนตู้เย็นอย่างที่บอกก็คือไปบริจาค ถูกครับถูกครับถูกครับ ใช่ครับ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมแต่ทีนี้ค่ะด้วยความเคารพผู้ตายนะคะคุณผู้ชม
มันมีเรื่องราวที่ชาวบ้าน เขาก็เป็นเรื่องที่เขาพูดกันถึงเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขอะ
มันก็เป็นความเชื่อที่อยู่คู่กับคนไทยมาตลอดไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตาม
อย่างตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับผู้ตายก็คือ สี่สิบสอง เป็นเลขอายุนะคะ
แล้วก็มีเลขทะเบียนรถที่จอดอยู่ที่หน้าบ้านเนี่ยคือ สามกไก่จจานหนึ่งหนึ่งหนึ่งหก นั่นเองนะคะ
ส่วนอายุของน้องกายผู้ตายก็คือ ยี่สิบ ปี แล้วก็เลขที่บ้านที่เกิดเหตุก็คือเลขที่ สิบเจ็ด
รวมถึง เก้าหกทับสามสองศูนย์ แล้วก็เลขบนซองจดหมาย สามเจ็ดเก้าเจ็ด เป็นซองจดหมายปริศนานะคะ
ยังมีเลขเกี่ยวกับฝาโลงค่ะ ฝาโลงก็คือเลขเจ็ดสิบเอ็ด นี่นะคะ
แล้วมะเขือผ่าซีกที่คุณผู้ชมเห็นทางด้านขวามือเนี่ย
คือเขาบอกว่ามีมะเขือผ่าซีกใส่ไปในโรงศพ
แล้วชาวบ้านเขาจะเอาออกมาดูในวันที่เผาศพตามความเชื่อ
แล้วแต่ละคนก็จะตีความไปเป็นเลขต่างแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนี่แหละค่ะ